พี่
แต่ถุง

เป็นกุญแจมือจะ เป็นลูกน้องใคร
ลูกน้องเฮียแบงค์ อ๋อ

ค่ะ ได้นะ โอ้ร้อน ร้อนเก็บไอ มันติดที่คอมันไม่ออกง่ายๆหรอก หนังมันเยอะ ลึกๆ หนังนิ้วตัวเนี้ย เมื่อกี้ป้าจับดูมันเลื่อนอยู่อะ เอาเอาอะไร

ไหม นะ ไม่ต้องหรอก อันนี้มันก็เรื่อง

เดี๋ยว นี่ต้องดึงอันนี้ให้

จะจำขึ้นใจว่าเราจะไม่ใส่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บเดียว กลัวมาก มันแน่นเนาะ แน่นมากเจ็บไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันแข็งเลยนะมันจะเต็ม ทนเอานะลูกนะ ใจเดียว

หาอะไรมาแข็งกินเนี่ย อืม

ไม่เหมือนนะ
เครื่องมือไม่พอ
ไหม โดนเนื้อก็บอกลุง
ไปแล้วลูก

อะไรลองอยู่เนาะ เพียง มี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

มันเดินมานะวันว่า ทางนี้

ไม่ได้ มันอยากไปงอ เออที่ว่าแม่ที่ว่าแม่แค่ อย่าอย่าไปงอมือนิดนึง ทำไมมันถึงเป็น ทางนี้ทางนี้ทางนี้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

ไปนะอย่าไปงอนะลูก ออก

เล่นจีจีบกับไอ้ส้มไปสองคน

มาณ ห้า
ขาดแล้ว บอกเลิกเมีย เรื่องเงิน เงินเออเมียจะเอาทีนี้ อ่า หายแล้วลูกหาย แล้วตอนนี้พี่มันไล่

แล้ว ขมมากอะน่ะ
ในที่สุดก็ออก แล้ว ถ้าถ้าไม่ใช้ ไม่ขาดไง ถ้าไปหาหมอหมอก็ต้องใช้ไอ้ตัวตัดเปลือกอะนะไง เออ ทีนี้มันรอมึงก็ไปเขานั่นก็ไม่มาสักที